เอกอีเอกเอก
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่

โอ้โหไอ้ตัวเยอะเนี่ยมันไปไหนมาเนี่ย
ตัวแทนนั่งแทนคุณหนุ่มกัญชัยเมื่อคืนป่วยเข้าโรงพยาบาล

กระแสกระแสไฟฟ้าในหัวใจแบบผิด
ใจนี่เขาก็บอกเราวันจันทร์ไงที่เขาพูด

เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วอยู่ที่บ้านค่ะ

ถ้าไม่เพลียนะฮะส่งไลน์มาด้วยนะคะคุณหนุ่ม

เดี๋ยวอันนั้นยาวไป วันนี้ใช่ไหมวันนี้
วันนี้ใช่ไหมพักให้เต็มที่
พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนเดิมเลย

หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า เอาว่ามาเลย
ตามข่าวคนดังของอเมริกา
เดี๋ยวพี่ม้าเขาจะบอกว่าดังเพราะอะไรนะฮะ
คิมคาเดเชียนค่ะบริษัทความปลอดภัยนั้นบอกว่า
เหตุที่เกิดอย่างนี้เป็นเพราะว่าคุณนายเนี่ย
โพสต์รูปลงข้อความโปรโมทตัวเองทุกสื่อ
จนกระทั่งกลายเป็นช่องโหวให้โจร
มันมีข้อมูลแล้วก็กวาดเพชรหนีลอยนวลไปได้
ฝรั่งเศสคิดว่าน่าจะเป็นพวกพิงแพนเตอร์
ซึ่งเคยทำอันนี้มาหลายครั้งแล้ว
เริ่มขโมยและโจรกรรมเพชรตั้งแต่ปี สองพัน
คือเมื่อสามสิบสองปีก่อนนะท่านผู้ชมค่ะ
คือเรื่องนี้นะคะก็ทำให้มีกระแสมากมายที่เกิดขึ้น

คุณคิมเนี่ยเธอสูญเสียน่าจะเป็นแหวนที่สามีคันเย่ให้
เพราะว่าตอนที่ไปที่อวดเนี่ยแหวนยังอยู่
แต่ตอนที่กลับมาที่อเมริกาเนี่ยแหวนหายไป

แต่ก่อนเหตุการณ์หวานนั้นคิมนั้นสวมแหวนดังกล่าวไว้ตลอดเวลา
แต่พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยรูปที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีแหวนนี้
แต่ดิฉันว่าคงไม่อยากใส่ อะไรแล้วล่ะ เออ ใช่ ห้องพักที่เราบอกว่าเป็นห้องพักหรือเป็นโรงแรมนะคะ เขากลัวไหม อืม เขาคงกลัว
อันนี้ก็คือเป็นโรงแรมปูตา
แต่มีลักษณะเป็นคฤหาดรับรองแขกทั้งหมดเก้าหลัง
ก่อสร้าง แต่ปี สองพันสามร้อยแปดสิบสอง เป็นปราสาทเก่า หรือเป็นแมนชั่นเก่าของของย่านนี้นะฮะ ค่ะ ค่ะ
ถูกจัดให้เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ที่พักดังกล่าวนั้นเป็นที่นิยมของ
ลีโอนาโดดิคาปิโอดอนมาดอนน่าต่างนะคะ
ค่าที่พักคืนละ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ดอลลาร์
หรือหกแสนบาทต่อคืน คุณพระ
นอกจากนี้ที่พักนี้ยังเป็นที่นิยมสำหรับคนดัง
เพราะมีช่องทางออกหลายช่องทาง
เวลาจะหลีกเลี่ยงปาปาลาซี่นั้นก็สามารถทำได้
แล้วทำไมไอ้พิงแพนเตอร์มันถึงรู้ทุกช่องเลย
สื่อแท็บลอยบอกว่าแท็บลอยบอกว่าการก่อเหตุการณ์ครั้งนี้

เพราะว่าพวกนี้ผัวพันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ
ตั้งแต่ไปขโมยที่ปารีสโตเกียวซิงคโปร์ดูไบที่สหรัฐอิมิเรตด้วย
พวกนี้ใช้ความเร็วไม่รุนแรง
ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็สามารถจะเอาเพชรไปได้
ล่าสุดนี้แค่แบบว่า๑๗๐วินาทีนะคะ
ที่เอาไปจากที่ไหนเนี่ยที่ดูไบ
วินาทีคิดเป็นนาทีก็คือ สามสี่ นาทีดูนี่คือความความเนี่ย หัวก็ดูอย่างภูมิใจ

ตระกูลนี้ตัวแม่เขาเนี่ยนะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งไปแต่งงานกับนักกีฬาโอลิมปิกว่ายน้ำ
แล้วก็แต่งงานด้วยกันนี่แหละ มันมาประจวบเหมาะกับช่วงที่อเมริกันกำลังบ้า
บ้าเรียลิตี้นึกออกมามันก็จะมีเรื่องราวของเรียลิตี้
ดังนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นความเคลื่อนไหวของตัวเองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย
ก็เป็นที่สนใจของคนอเมริกันอีตระกูลนี้จึงทำ
ทำเริ่มตั้งแต่แบบว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับผัวตัวเองไปทำศัลยกรรมหน้า
ไปทำนมไปมีก้นไปคลอดลูกลูกออกมามันก็มีลูกสาวแล้วนะณตอนนั้น
ทุกคนก็จะดูคือจะดูยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าอีพวกนี้ทำอะไรกัน
ทะเลาะกันด่ากันตีกันก็มีหมดคือตลอดเวลา
มีเซ็ต บ้าง จริงบ้างส่วน มากจะเซ็ต อี ลูกมีเซ็ก เซ็ตเซ็ต

อีลูกด่าพ่ออีแม่ตีกับลูกอะไรอย่างนี้คือมีหมดทุก

กระทั่งทะเลาะกับแม่เพราะว่าจะไปมีผัวแม่ก็ไม่ยอมก็จนไปมีผัว
จนตัวเองแต่งงานคือยาวมายาวมาเรื่อยจนอีผัวอีพ่อไปมีเมียใหม่อีกคน
พอไปมีเมียใหม่อีกคนนึงก็มีลูกออกมา
พอมีลูกมาก็นู่นนี่นั่นอีลูกมันก็เป็นนางแบบ
อีนี่ก็อีลูกสาว โอ้โหนี่ห้าปีแล้ว เป็นปีเลยเนี่ย
อีนางแม่มีลูกของมีลูกออกมาเป็นอีนางคิม
คิมออกมาก็พาไปทำหน้าสุดฤทธสุดเด็ด
ทำนู่นทำนี่ทำนมทำตูดทำอะไรทำกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
เทียนใหญ่นี่ทำเลย ตอนแรกน้องนึกว่าของเขา
ถ่ายไปอย่างนี้นู่นนี่นั่นต่างนานา
จนกระทั่งพ่อมันไปเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวก่อน พ่อบ รูซเจน เนอร์ ที่เป็นนักกีฬาโ อลิมปิก และเป็นพ่อของ เด็ก ๆเป็นผัวคนที่สองของ แม่ ไป แล้วจากแม่ไอ้คิม ไปแล้ว คือ ไอ้ ข่าวเนี้ยเคย เห็น อยู่ เออใช่ ถูกถูก อืม ซึ่งอย่าขาดไปจากอิน อี อีอีแม่ของ อีคิมไปแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนตัวเองเลย แล้ว แล้วทำไม ทำไมเขา ถึงเขาถึงบอกว่าเนี่ยเขาชอบโพสต์รูปแล้วก็อวดรวยคือเขารวยอยู่แล้วไหม เอางี้ไหมพวกนี้น่าอาจจะรวยมาจาก
ทำเรียลิตี้แต่ว่าดิฉันไม่แน่ใจว่า
พวกเครื่องเพชรหรือเสื้อผ้าต่าง ที่เขามีใส่
มันคือการสปอนเซอร์จากร้านชื่อดัง
เพราะว่าสิ่งของต่างที่เวลาอยู่บนตัวของคนดังเนี่ย
ก็คือโฆษณาแบบแฝงการโฆษณา

ถ้าเป็นจริงถ้าของหาย
อย่างนี้ฉันว่าเนี่ยเขาให้มีคนสปอนเซอร์ให้
คนที่เวลาไปเดินพรมแดงนี่ไม่ได้เป็นของตัวเองเลยนะ

คือเครื่องเพชรก็สปอนเซอร์
เสื้อผ้าสปอนเซอร์รองเท้ากระเป๋า everything แม้กระทั่งลีมูซีนก็สปอนเซอร์ แล้วแล้วที่หายไปนั้น โอ้โห นี่ไง
วินาศสันตโลกับผัวมันก็ได้เรื่องได้ราวทำเรียลิตี้ต่อแต่ หรือว่าทำเป็นข่าวขึ้นมา

เออเพื่อให้มี ความรู้สึก ว่า เออ อ๋อ โปรโมต เครื่อง เพชรอะไร แบบนี้ สงสัยของ แพง
ใส่กำแพงนู่นนี่นั่นต่างๆนะแล้วก็คนก็จะพูดถึงเครื่องเพชรยี่ห้อนี้
ก็เป็นคนดังสามารถจะเป็นตัวแทนของสินค้าต่างซึ่งแพงมาให้นางใส่เป็นร้อยล้าน
ไม่ได้มีความสามารถในไม่ว่าจะร้องเพลงเล่นหนังไม่มีทั้งนั้น
เมืองไทย เมืองไทยมีแบบนี้ นางไม่มีความสามารถ
มีใครที่เป็นลักษณะนี้ไหม มีแต่พูดไม่ได้

เอ้า มาอีกหนึ่งข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ค่ะ นี่เลย
เป็นกรอบภาพขึ้นมาเขาบอกว่า อันนี้น่ากลัวมาก
ฉุนทำลูกร้องไห้สติแตกกระทืบเด็กเจ็ดขวบมีมีกล้องวงจรปิดบันทึกชัดเจน
พี่เห็นแล้วใช่ไหมคะ นี่เรามีภาพให้ดูไหมคะพี่แองจี้ ดีนะที่เด็ก
เอางั้นเราไปดูภาพก่อนไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างไปดูก่อนเลยค่ะ
มีเมื่อคืนเลยเหรอ นี่มาแล้วนะคะ
เด็กเนี่ยมันมีคนหนึ่งวิ่งหนีร้องไห้ไง เออ นี่เขาเขาวิ่ง ร้องไห้ ไปอุ้ย แล้ว นี่ลงมา ไอ้ลูกเขาลูกเขา ลูก
ก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็โกรธแทนไง
ยั้วคิดว่าลูกตัวเองถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เลยเข้าไปนี่เลยค่ะเอาขายันไปที่

โอ้ย ทำไมถึงแบบใจ คือ

คือนายนัทถาสุวรรณอายุ สามสิบสี่ ปีก็ได้เดินทางเข้าไปแจ้งความนะคะ
เพื่อที่จะแจ้งความกับนายอำนาจหรือว่านาฏตลับทองอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นพนักงานปรายศนีย์สาขาจราเข้บัวค่ะในข้อหาทำร้ายร่างกาย
หลังจากทราบว่าเด็กชายธนกรหรือน้องแมนสุวรรณอายุเจ็ดปีเนี่ย
บุตรชายของตนเองถูกทำร้ายร่างกาย
บริเวณบ้านเอื้ออาทรปัญญาหน้าอาคารแปดแขวงบางชัน
เขตคลองสามวากรุงเทพนี่แหละค่ะ
นายณฐาก็เปิดเผยว่าตนนั้นมีอาชีพรับจ้างอิสระ
โดยอาศัยอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรปัญญานะคะ
ก่อนเกิดเหตุตนกำลังพักผ่อนอยู่ภายในห้องเลย

บอกว่าลูกถูกนายอำนาจทำร้ายร่างกาย
ตนเองก็รีบไปดูพบว่า
ลูกชายของตนมีบาดแผลบริเวณหางคิ้วขวา
กกหูทั้งสองข้าง
แล้วก็ติดต่อนิติบุคคล
เพื่อขอดูภาพวงจรปิดเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
โดยภายในกล้องวงจรปิดพบว่า
ไม่ได้เตะเขา ถูกค่ะบอกว่าลูกชายตนเองกับลูกชายของนายอำนาจเล่นกันอยู่
ที่ลูกชายของนายอำนาจนั้นจะร้องไห้
จากนั้นนายอำนาจก็เลยวิ่งลงมาจากชั้นห้านี่แหละค่ะ
เพื่อลงมาที่เกิดเหตุแล้วปรากฏว่าก็เข้าไป
วิ่งเข้าไปถีบที่ศีรษะของเด็ก
ลูกชายตนเองเนี่ยหลายครั้งก่อนที่นายอำนาจนั้นจะอุ้มลูกชายตัวเองนะคะ
กลับมาขึ้นห้องไปพอตนเห็นภาพแบบนี้

ถึงได้ทราบว่าอุ๊ยนายอำนาจทำร้ายลูกชายตัวเอง

อยู่ก็เด็กมันก็สนก็วิ่งชนกัน

คุณนายณฐาก็ไปแจ้งความ
เขาก็จะเรียกผู้เสียหายไปสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนนะวันนี้
ล่าสุดในอำนาจเนี่ยก็เข้าไปหาตำรวจแล้วก็บอกเสียใจที่ทำอันนี้
เพราะว่าตอนที่ตอนนั้นเห็นแล้วเด็กคนที่เขากระทืบนั่งอยู่
ก็เลยเข้าใจว่าทำร้ายลูกเขาลูกเขาร้องไห้อยู่
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กทะเลาะกัน
ไอ้เด็กไอ้เจ้าคนนี้ก็เคยเตะลูกเขาอะไรแบบนี้น้องนั้นนะคะ
ก็มันเด็กกันนะชีวิตนี้
อันนี้ลุแก่โทษะ
ใช่ มาก ไปดูจิตซะไปอืมอืม
ไปดูจิต ไปปฏิบัติที่ไหน ไปที่ไหนคะ ที่ไหนคะ จริง ต้องไปปฏิบัติไปไหม วันวันอาทิตย์นี้ก็มี

หลังสวนหนูไปง่วนหลีไม่อยู่แล้ว
พี่ม้าถ้าพี่ม้าเอาพี่เหมียวไปปฏิบัติได้นะหนูก็กราบเลยค่ะ
เพราะหนูแหม่มมันพยายาม ชวนมาเป็นสิบ อยู่ใกล้ๆบ้านเธอเองนะ

หนหนึ่งของแจง โอเคดี แล้วเป็นไงคะ
อ่าก็ไปอีกไหม เออไม่พูดเลยอะวันหนึ่งอะ

ตกเย็นเข้าไปลิ้นแข็งเลยโดนงูแมวเซากัด

นาคีเปล่าคะ อ๋อเดี๋ยวก่อน วายตกใจวาย

อะไรคะคุณแม่ ฉันก็คิดว่าฉันเห็น หล่อนเป็นใคร

มาจากไหน คอยคือข้ามแก้วข้ามแก้วจากหน้าขี้จะทรงจะแม่นาขี้ไปค่ายคอย
คอยจะจัดการ จัดการเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการ จัดการใคร จัดการ อะไร จัดการอะไร จัดการคนไม่ดีค่ะ ใครทำร้ายคุณแม่จัดการเลยค่ะ ดีมาก
เขาเป็นลูกผสมนะเขามีไฝใต้ตาเป็นอีกตัวละครหนึ่ง
ตั้งแต่เช้าท่านผู้ชม ลำเจียกลำเจียก ฉันเหนื่อยมาก
อันนี้คือคุณจะมาทำให้คนไม่ดีหายไป

ถูกค่ะ มอไซค์ก็ไม่มี

ช่วงนี้ก็เลยหยุดฝนเห็นน้องแต้วเขาสั่งฝนได้หยุดฝนได้

ไม่ได้ไม่รู้ล่ะแต่ที่แถวนี่

แยกพัฒนาการ สามสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ ต้องบอกเลย ตรงไหนครับ

ซึ่งต้องบอกเลยนะฮะหน้าโชว์รูมรถเบนท์

แขวนแล้วก็เขตสวนหลวง

ก็เรียกได้ว่าสูงประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะฮะ
เป็นระยะทางถึงสองร้อย สองร้อยเมตร
ทำให้รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เรียกได้ว่าวุ่นวายกันไปเลยทีเดียว
ลุยน้ำกันวินาทสันตโลกันเลย

เขื่อนเจ้าพญาระบายน้ำเพิ่มเล็กน้อยรอรับน้ำเหนือ รอบใหม่ ค่ะ
จะมาไหมเนี่ยน้ำเหนือเนี่ย คืออย่างนี้
กลัวไม่มาแล้วเขื่อนก็น้ำแห้ง
เขื่อนเจ้าพญาเนี่ยจังหวัดชัยนาธเนี่ยค่ะ
เตรียมรับมวลน้ำเหนือรอบใหม่
ที่คาดว่าจะมาในวันที่หกตุลาคม
นายกนะฮะก็เตรียมลงพื้นที่ที่จะไปติดตามสถานการณ์น้ำกันเลยทีเดียว
สูงประมาณสิบห้าเมตรห้าสิบเซนติเมตร อืม
จากระดับน้ำทะเลปานกลางจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
โดยตามแผนกรมชนรับประทานเนี่ย
ต้องการรักษาระดับน้ำเหนือเขื่อน
เอาไว้รอมวลน้ำก้อนใหม่ในวันที่หกเนี่ย
แต่ว่าระดับน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยนะ
เพิ่มขึ้นในทุกชั่วโมง
เนื่องจากรับน้ำจากภาคเหนือ

ก็เลยทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ อ่าฮะ

ทั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น
ในวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยเล็กน้อย
จากอัตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ก็เรียกได้ว่าในเวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าของวันนี้นะ
นายกของเราท่านก็จะมีหมายกำหนดการ
ที่จะไปยังเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อจะไปติดตามสถานการณ์น้ำ
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย
ตอนนี้คือเริ่มท่วมพวกนาเนออะไรแล้วใช่ป่ะ
ใช่เริ่มเข้าประมาณเพราะว่าน้ำเยอะเกี่ยวทันไหมเกี่ยวทันไหม
น้องราคีน้องราคีเขาเรียกคุณว่าน้องราคี
ว่าแอนจี้เป็นนาคีหรือเป็นอนาคอนด้า
คนนี้เรียกน้องราคีเลยนะคะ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

กล้องค่ะมนุษย์กล้องทำพิษคือกรณีที่มีหญิงสาวรายหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นออนไลน์ป่ะคะอ๋อหน้าหนึ่งเลย
ออนไลน์ ออนไลน์ อืม
ทำท่าทางกำลังล้างหม้อล้างจานอยู่ที่น้ำรอระบายที่กำลังจะ
ก็เกิดการเข้าไปเม้นต์ไปว่าไปด่ากันมากมาย

ผู้ค้ายืนยันว่าเมื่อคืนวันที่ สาม ตุลาที่เราติดกับวินาศสันตโลนั้นนะคะ
ได้เกิดฝนตกหนักแล้วก็พื้นนั้นสกปรก
เอาหม้อที่ไม่ได้ใช้งานมาตักน้ำแล้วก็ล้างพื้น
ไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ปรุงอาหารแต่อย่างใดนะคะ
ไทยรัฐออนไลน์ก็ได้ลงพื้นที่นี้ด้วยนะคะ

พบกับเจ้าของร้านคือนางจิราพรบุภาธีอายุ ห้าสิบสอง
เจ้าของร้านเป็นหญิงสาวที่ปรากฏในภาพยืนยันว่า
บริเวณหน้าร้านนั้นเกิดฝนตกเมื่อวันที่

มันกระจายเลอะเทอะและเกิดการลื่นจึง
หม้อเซนเลสที่ชำรุดมาตักน้ำท่วมขังบริเวณผิวถนนไปลาด
นางยืนยันว่าหม้อเซเลสใบดังกล่านั้นเป็นหม้อที่ชำรุด
ปกตินำมาไว้ลองถัง ถั่วงอก

ยืนยันว่าไม่ได้ล้างและพาไปดูที่ล้างของนาง
ซึ่งเป็นหม้อสูงขนาดสูงขนาดใหญ่สองถัง

ไม่ได้ใช้น้ำที่รอระบายล้างแต่อย่างใด

เปิดมาตั้งแต่หมอชิดย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ถามว่าเสียใจไหม

คิดมากมีคนมาบอกน้องป้าเขานะฮะ
ยาติดอันนี้ทางของเราก็สรุปไว้ว่า

เจ้าของร้านเขาไม่ได้ทำเขาชี้แจงแล้วนะคะ
คือพอไปแคปภาพปุ๊บก็เอามาโพสต์แล้ว

เขาเสียหายมากมายนู่นนี่นี่

ก็ไม่ได้ไปด่าใครไม่เป็นไรใครเลย

ม้าออนภาฉะม้าออนภา

ก็ด่าฉันเลยไปดูแล้วไปฟังให้ดี
อืมนะ ต้องส่งเจ้าแม่นาคีจัดการ
นาทีไปเลยไปวบมันเลย

ช่วงหน้ามีเรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์มาเล่าสู่กันฟัง
เอาไหม
เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ
เล่าต่อเรื่องเล่นลับใช่ไหมคะคุณแม่
กำลังพูดถึงเรื่องลี้ลับเชื่อในเรื่องของศัยศาสตร์กับความตายขนาดไหนคะ

หมายถึงว่าถ้ามันมีเรื่องของศัยศาสตร์มันทำให้คนตายได้เชื่อเรื่องนี้ไหม?
ศัยศาสตร์ทำให้คนตายได้ ไม่อะฆ่าคนได้

ต้องบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองสมุทรปราการนะคะ
ร้อยตำรวจเอกธวัชชัยเกริกสกุลทรัพย์สารวัตรสอบสวนสพเมืองสมุทรปราการนะคะ
ก็รับแจ้งมีหญิงเสียชีวิตอยู่ภายในแมนชั่นแห่งหนึ่งบนถนนเทพาลักษณ์ค่ะ
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
หลังจากที่ได้รับแจ้งปุ๊บก็เดินทางไปสอบสวนเลย

พบศพนางตายไม่ทราบนามสกุลค่ะ
ชาวไทยใหญ่สัญชาติพม่าอายุ สี่สิบเก้า ปี
หงายอยู่บนพื้นห้องใกล้กับประตูทางเข้า
ตรวจสอบตามร่างกายพบว่าบริเวณศีรษะด้านหลังเนี่ยมีเลือดไหลออกมานะคะ
ขอบตาขวาและตามร่างกายมีรอยช้ำหลายแห่ง
แต่ภายในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลย

จากการสอบถามนางสาวยุพินโพธามาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของห้องนี้นะเขาบอกว่าผู้ตาย
เคยขายส้มตำอยู่ย่านพระขนงใกล้กับที่พักตนที่พักเดิมของตน
ทีนี้เขาก็จะแวะเวียนไปซื้อส้มตำกับผู้ตายเป็นประจำ

ย้ายห้องมาอยู่ที่เกิดเหตุ

เพื่อที่จะเลี้ยงลูกของตนเองในหนึ่งขวบกับสี่เดือน

ก็มักจะชอบบ่นว่าเขาเครียดเรื่องส่วนตัวมาก

ทำร้ายร่างกายตัวเองจนมีรอยช้ำ
แล้วก็สอบถามแล้วก็บอกให้ปรับปรุงพฤติกรรม

ก็กลัวจะทำร้ายลูกสาวตัวเองใช่ไหมคะ
กระทั่งคืนก่อนเกิดเหตุในวันที่ สาม ตุลาที่ผ่านมา

ก็ยังนั่งคุยกันในห้องตามปกติเลยค่ะ

ตนเองก็หลับสนิทเพราะว่าทานยาแก้หวัด

รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาชงนมให้ลูกค่ะ
เห็นผู้ตายนอนแน่นิ่งอยู่หน้าประตู
เข้าไปจับก็พบว่าศีรษะด้านหลังมีเลือดไหลออกมา
ก็เอาผ้ามาซับแล้วพยายามปลุกให้ตื่นค่ะ

ก็เลยโทรเรียกสามีแล้วก็แจ้งตำรวจทันที
นางสาวยุพินบอกว่าปกติผู้ตายเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องศัยศาสตร์มากเขาบอก
ชอบดูดวงเลี้ยงกุมารตุ๊กตาดินปั้น
สำหรับทำเสน่ห์เอามาไว้ที่ห้องของตัวเอง
แต่ว่าไม่เคยทำการเส้นไหว้เลย

ก่อนหน้านี้ก็เคยมีหญิงท้องแก่ที่พักในแมนชั่นเนี่ย
พบว่ามีเด็กผู้ชายคนนึงเดินออกมาจากห้องนี้เป็นกุมาร
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยขอน้ำแดงได้ไหมอยากกินน้ำแดง
เดี๋ยวเป็นเบาหวานเนอะ

กุมารเขาไม่เป็นพี่เขาไม่มีกระเพาะ

บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้มั่นใจว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้ตาย
มันเกิดจากเรื่องของความเครียดที่ชอบทำร้ายร่างกายตัวเอง
หรือว่ามันเป็นเรื่องแบบเล้นลับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรเพราะว่าเข้าไปสืบสวนสอบสวนอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดเหตุบอกเลยไม่มีเสียงเอะอะโวยวาย
หรือมีเสียงเรื่องของการทำร้ายร่างกายอะไรเกิดขึ้นเลย
แต่เช้าตื่นมาแล้วพบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในห้องนั้น

มีเลือดออกด้วยมีรอยเขียวช้ำตามร่างกาย

ไม่ทราบตายไปซะก็ได้ก็ดี

นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปหาสาเหตุกันอีกที
เอาศพไปชนะสูตรอีกทีหนึ่งก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้

หรือว่าเจ้าของเจ้าของบ้านเนี่ย
นางสาวยุพินหรือเปล่าเป็นคนทำร้ายอะไรอย่างนี้

จะข่มขืนแล้วก็ ทุบ

ไม่มีเขาบอกว่าของก็ไม่เกินกลาง

ขอให้ไปสู่ที่สุขติ

อันนี้ฟังแล้วงงใช่ไหม อะไรคือกันต้าอะไรคือ
บอร์ดกศธนะฮะเห็นชอบให้สำนักงานนะฮะ
ชีวิตเราขึ้นอยู่กับพวกนี้ ถูกนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยนะ
นั่นก็คือการเขาเรียกว่าวิเคราะห์ความนิยมความนิยมของการดูโทรทัศน์ในแต่ละรายการ
บางทีเนี่ยโอ้โหละครดีก็ไปถึงสิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ต่างนั้น
เออแล้วมันเป็นกล่องมันอยู่ที่ไหนตั้งแต่รู้จักกันมา
ไม่รู้ว่าแอบซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เลย
นี่ไงถึงได้บอกว่ามั่วไหม

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเออก็ไม่เข้าใจ
แต่ก็เลยเป็นอย่างนี้ละกันนายพักดี
มณเวศรองเลขาธิการกสทชสายงานกิจการกระจายเสียงและก็โทรทัศน์
ก็กล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงแล้วก็กิจการโทรทัศน์กสทในวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ย
พิจารณาเห็นชอบให้สำนักงานกสทชการจัดซื้อจัดจ้างระบบการวัดเรตติ้งทีวี
ซึ่งจะเริ่มใช้ในปีหน้า

ก็คือเอามาค้านกัน
พอไปต่างจังหวัดชานเมืองนู่นนี่ต่างนานี้

อีกอันหนึ่งมาดูซิว่ามันใช่แน่ไหม
อะไรคงประมาณนั้นเป็นต้น

รวมของเรตติ้ง จริงเหรอพฤติกรรมคนดูเป็นอย่างนี้จริงเหรอมันเป็นอย่างนี้มาสามสิบปีแล้วเหรอ ใช่ไหมพี่ เออ
แต่หนูเคยมีโอกาสได้เจอพี่คนหนึ่งที่เขาทำตำแหน่งอย่างนี้ที่แบบว่าวัดเรตติ้งของช่องช่องหนึ่งนะคะ
ไปนั่งคุยกันเขาก็บอกมันมีกล่องติดอยู่ตามจุดต่างจริงแล้วเขาก็ลงพื้นที่
แหละไม่มีเขาก็คงไม่ได้ มันใช้มันใช้เท่าไหร่สมมติประชากรเรามีในกรุงเทพเนี่ยสิบ ไม่รู้มันมาจากอะไร
สิบเอ็ด ล้านคนมีกี่กล่อง เออแล้ว ก็ ใช้ใช้หลักของสถิติเนี่ยหมายถึงหนึ่งกล่องเนี่ยต่อกี่แสนคน มันกระจายยัง ไงใช่ไหม อืม นี่แหละ
คือสมมุติว่าบ้านนี้ติดใช่ไหมเรามีสิบล้านคนพี่ว่าไม่น่าจะเกินหมื่นกล่องอะเต็มที่ไม่มีทาง

นะเพื่อจะได้บอกว่าเรากดแล้วนะพฤติกรรมคนดู

ค้างไว้หรือว่ารายการอะไร ช่วยบอกมาหน่อยว่ามีกี่กล่อง ต่อประชากรเท่าไหร่
สมมุติเขาบอกหนึ่งกล่องเนี่ยต่อประชากรแสนคนเราจะได้รู้
ใช่ไหมพี่มันต้องเป็นสถิติแบบนี้ใช่ไหม
แต่ก็เหมือนเคยถามว่าแบบเขาเชื่อได้เหรอหรืออะไรอย่างนี้แต่ทางเอเจนซี่
เชื่อไหม ทาง เมืองนอกบริษัทแม่อย่างเงี้ยเขาเชื่อ ดังนั้นก็ต้องซื้อตาม ค่ะ
คือเมื่อก่อนเราไม่มีการวัดเลยแล้วก็มีอันนี้ที่เป็นที่น่าเชื่อถือที่สุด

เพราะฉะนั้นก็จะมีอันนี้ยึดแล้วก็ยึดกันมานานมาก

ล่าสุดที่ดีเบตกันระหว่างทางคุณฮิลลารีกับคุณทรัมป์เนี่ย

เป็นสถาบัน เชื่อถือจริง
ว่าเขาไม่ได้มั่วหรอกแต่เราอยากรู้ว่าทำไมบอกไม่ได้ว่ามันทำยังไง

ถามคนนี้คนนี้คือใครคะ
พี่เหมียวเนี่ยครับ มนุษย์ต่างดาวเนี่ย โอ้ย บ้าเหรอ มีเหรอ
ไม่น่าชงประเด็นขึ้นมาดูซิ
หน้าเจ็ดนี่ค่ะชาวโลกภาวะนะคะว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย
ถ้าเราเจอมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันจะเขาจะดุร้าย
ให้นึกถึงสมัยที่โคลัมบัสขึ้นขึ้นบกไปเจอทวีปอเมริกาเลย

อยู่ในคอรัมป์นี้ค่ะคอรัมป์ทันโลกนะคะ
ได้เตือนชาวโลกว่าจะต้องระวังตัวเมื่อเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว
ซึ่งเชื่อว่ามีเทคโนโลยีก้าวล้ำไกลไปกว่าเรา
ถ้าไม่ก้าวล้ำไกลไปกว่าเราเขาจะมาโลกเราไม่ได้หรอก

ในการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวหนแรกนั้น
อาจจะเหมือนกับที่พลเมืองอเมริกันโบราณ
ซึ่งไม่เป็นผลดีเลย ตอนนั้นอเมริกามีแบบว่าอเมริกันอินเดียนคือเป็นคน
ล่าสัตว์อยู่กับ ธรรมชาติพอโคลัมบัสขึ้นไปก็เอาทหารมีทหารทหารด้วยมีอะไรขึ้นมาด้วยก็เกิดปะทะกันแย่งที่ดินพื้นที่กันแล้วคนที่มีอาวุธน้อยกว่าคือคนพื้นเมืองนั้นก็ต้องล่าถอยไปอืม
ถึงว่าจะเกิดจะมีความหวาดกลัวและขัดแย้งกัน
จะพาผู้ชมไปถึงถิ่นที่อยู่ของโลกอื่น

อยู่ไกลออกไป สิบหก ปีแสง
ซึ่งเชื่อว่าที่นั่นแหละจะมีมนุษย์ต่างดาว

มองบนเลยค่ะ
เขาได้เตือนว่าวันหนึ่งเราจะต้องได้สัญญาณจากดาวเคราะห์ดวงนี้

พวกเขาอาจจะมีฤทธิเดชมากกว่า

เชื่อมากขึ้นว่าไม่ได้มีแต่เราพวกเดียว
พเจ้ากำลังช่วยเป็นผู้นำในการค้นหาของชาวโลก
มันก็เป็นไปได้คือเจริญจนกระทั่งโลกดับไปแล้ว
แต่ว่ายังเดินทางมาไม่ถึงแสงยังเดินทางไม่ถึงโลกเราเนี่ย

ในพุทธศาสนาก็บอกใช่ไหมของเราจิ๊บมาก

สุริยะจักรวาลของเรานี่เล็กมากเลยนะ
แล้วไกลออกไปจากโลกก็ยังไม่ได้มีพัฒนาการเหมือนกัน

พฤหัสก็ไม่มีมนุษย์อังคารไม่มีแน่ เพราะขึ้นไปดูมาแล้ว

บ้า

ต่ายอยู่ตลอด ให้เกียร์มาไว้คงจะไม่ได้เห็นภายในชั่วอายุของเราหรอก
ของเราโฟกัสที่เย็นนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่าเราก็เหนื่อย
ใช่โฟกัสในแต่ละวันก่อนอย่าเพิ่งโฟกัสถึงขนาดนี้
มีโรงงานรีดเหล็กตรงไหนใช่ไหมคุณแม่?
เออมันจะไปทำอีจานผีไอ้จานบินได้ไง
คุณแม่เคยบอกว่ามันจะ ต้องหาเหล็กมาต้องหาแร่ธาตุเหล็ก

เออจานบินมันต้องทำมาจากอะไรอะ
ก่อนที่จะมีเครื่องบินเรายังเชื่อหรือก่อนที่
ไม่เท่าไหร่เรายังคิดว่าโลกแบนอยู่เลยอย่า
อย่าขับเรือไปไกลเดี๋ยวตกโลก

หาเหล็กให้ได้

จะไปวุ่นวายนู่นนี่นั่นต่างนานาเชื่อนู่นเนี่ย

หลังจากที่มีแฟนคลับเราส่งภาพปาปารัสซี่มานะคะ
รอบนี้เขาก็ลงชัดเจนของเขาเลยว่าเขาไปนั่งรถใหม่ของคุณหมากด้วยนะ

เอาล่ะอย่างที่บอกใช่ไหมคะว่า น้องหมากกับน้อง

น้องคิมเบอรี่ไปนั่งรถนะคะกับน้องหมา

มาเขาออกรถมาใหม่เป็นรถหรูเลยทีเดียว
น่าจะเป็นรถสปอร์ตนะฮะสามารถเปิดประทุนได้อย่างแน่นอน
ก็เลยเรียกได้ว่าบึงไปรับนะฮะนางเอกสาวคิมเบอร์รี่เลยทีเดียว

ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะฉันขอบอกอย่างนี้ ลักษณะกินน้ำมันแบบว่า

ต้องบอกว่าตอนนี้ได้นั่งรถคันใหม่ของหมากไปเรียบร้อยแล้ว

กินลมตอนกลางคืนด้วย ไปเซเว่นปากซอย กินกลางคืน คุณแม่เรา รถสปอร์ต
จะเปิดประทุนเขาก็ต้องออกไปกลางคืนมันร้อนกลางวันแดดมันแรง
ค่ะคุณแม่ เย็นไหม?
น้องหมากขับรถไปแถวแจ้งวัฒนะนิดนึง ช่วงฝนตกเชิญงามวงวานและแจ้งวัฒนะ

ฉันอยากรู้ว่าเวลามีแฟนเขาต้องมารับตอนกลางคืนเหรอ?

เขาอาจจะมารับตอนทุ่มหนึ่งก็ได้ท้องฟ้ายังไม่มืดมาก

มันแล้วแต่ถ้าจะนั่งรถเปิดประทุนก็ต้องมารับกลางคืนคุณแม่

เปิดประทุนด้วยเหรอคุณแม่

ไม่รู้แต่ตอนเช้าตู่ชอบไปแถวเอ็มโพเรียม

วันนั้นคุณก็บอกว่าคุณเจออนันดาตรงวิลล่าแถวนี้

เช้าตกลงกลางวันเย็นอยู่ที่ไหนคะ
รับจ๊อปขายของที่วิลล่าหน่อย

ถ่ายละครเช้าไหมถ่ายละครเช้า

โทษ ให้อภัยหลานด้วย

วิญญาณคิมเข้าสิงอีกแล้วค่ะ เสียงเหมือนเสียงเหมือน คิม

ก็มี มารับ ไปซิ่งเล็กน้อยค่ะ คล้ายๆเหนื่อย

นี่มีหัว

จะมีทริปขับรถไปเที่ยวกันหรือเปล่า

หลายคนสงสัยยังมีปัญหาอะไรอ่า

เตือนสติตัวเองค่ะเขาบอกอย่างนี้
ชอบก็เลยเอามารีโพสต์ใหม่

ช่วงนี้ด้วยก็เลยอยากที่จะเตือนสติตัวเอง
อ่าที่บอกว่าตรงกับเรื่องราว

ไม่มีปัญหากับคนรอบข้างค่ะ

เป็นคนดีทำดีและจะได้ดูดี
ก็อาจจะเป็นการเตือนสติเขาจริงก็ได้นะ
ลงไปแล้วมีคนถามเยอะนะ

ไม่ได้ว่าหรือไปกระทบหรือว่าไปว่าใครนะคะ
คิมแค่ลงเพื่อเตือนตัวเอง
แองจี้จะพูดอะไรคะ ทำไมคะ
จะบอกว่าเรื่องดีนักข่าวก็ถามนะคะ

เป็นเรื่องไม่ดีเช่นว่ามีข่าวมือที่สามบ้างเดี๋ยวข่าวเป็นคนนั้นคนนี้

ใต้ตาแกมีไฟไหมมี

เรื่องดีอาจจะถามแต่อาจจะอยู่ท้ายบรรทัศน์สุดท้าย
หรือไม่ก็ถามจั่วหัวมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม
ถามเป็นการหลีดนำเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ จะได้ตายใจ เขา
ฉันไม่ตอบ นี่ไง นักข่าวเปิดเผยมาแล้วเนี่ย จะได้ตายใจ ไง
ไม่ใช่พี่เมย์เขาเรียกว่าเป็นวาธศิลป์
มันเป็นวิธีการ

เข้าใจได้เขาเรียกว่าอยู่

นาคี ราคีเขาบอกอยู่

เขามีละครด้วยกันหรือเปล่าไม่มีแต่ทำไม

ข่าวเขาบอกว่าทำไมถึงคุยกับเดียน่าอยู่ล่ะ
เขาบอกว่าเดียน่าเป็นน้องสาวคนนึงครับเขาเป็นเด็กพี่เอเหมือนกัน

เดียน่าเป็นน้องสาวคนหนึ่งครับ
เสียงเขาไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นคุณแม่ไม่น่าใช่

เขาเล่นชาติเสือกับมังกรด้วยกันนี่ไงเขาบอกอยู่ว่า

แล้วเราก็ได้เล่นชาติเสือกับมังกรด้วยกันนะคะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้ร่วมงานกัน
ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันไม่ค่อยได้เจอกันด้วย

เรื่องกระแสที่ออกมาว่าเราคุยกันอยู่เนี่ย
ผมก็ไม่ทราบว่าเพราะว่าเรามีงานร่วมกันหรือเปล่า
แต่เราเป็นพี่น้องกันนานเจอกันทีครับ

ว่าจะได้ดูกันปีหน้าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภา

แต่ผมว่างานจะออกมาเมื่อไหร่มันอยู่ที่ผู้ใหญ่
คงจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเห็นว่าเหมาะสมแล้วที่เขาก็เปลี่ยนชื่อหนัง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรต้องลองถามไปทางผู้ใหญ่ดูนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องเงียบไปเลย
มันมีปัญหาหรือเปล่ากับหนังเรื่องนี้ เอาเรื่องเดียน่าดิเรื่องเดียน่าดิ

เพราะอะไรรู้ไหมเราว่าเขาตอบแบบชัดเจนแล้วเขาจบเลยไง

บอกไม่มีไลน์นานเจอกันที

ถามไม่ถูกไหมคะ งงงอะงงไง นักข่าวงง
นักข่าวมีงงกับคำตอบของดาราบ้างไหมคะ

เดี๋ยวฉันจะถามว่าเออ

หมายถึงว่ากับน้องเดียน่าหรือน้อง อ๋อ

แต่แต่ว่าขุดหลุมขึ้นมาให้พี่ดูสิคะ นางงูพิษ ชี้อ๋อชี้ เขาเรียกว่าแบบหวานไปก่อนอะไรก็แล้วแต่ นางงูแมวเซาแกไม่ใช่นาคี

คนชอบถามเราแบบนี้ว่าโดยส่วนใหญ่
เวลาที่เป็นข่าวในวงการบันเทิงส่วนใหญ่เนี่ย

อ๋อจี้จี้อะไรแบบนี้
แต่บางทีบางทีพี่อาจจะแบบอยากจะพูดไงแต่ไม่มีโอกาสได้พูด แต่บางที
ใช่ค่ะ บางทีหนูเนี่ยบางทีหนู เพราะว่ามีพิรุธ

ต้องมาเมาส์กันว่าตกลงเราได้อะไรวะ ใครอะเขียนให้ดูหน่อยสิเราอยากรู้ ดังมากเลยเหรอ โอ้ยดังมาก เออคนตกลงคนนั้น
ที่ไปกินข้าวกันที่เห็นวันนั้นใช่หรือเปล่าคะเออตัวนี้กินดีมากเลยค่ะก็แบบ
ตลอด ดักไขมันก็ทำให้ผิว สวย อ้าว แต่ไกลไม่ได้ตอบเรื่องไปกินข้าว

ปรากฏว่าซื้อเป็นสมาชิกซื้อสามกล่อง

ตอนนี้เนี่ยก็รู้แล้วนะคะว่าท้องสี่เดือนแล้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเมื่อไม่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยครบรอบสามสิบปี
น้องแพทย์อายุสามสิบแล้ว ของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดที่ได้รับจากคุณแม่คือ
แม่น้องแพทแพทย์เนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์ รูปท้องลูก
แพทย์ก็อึ้งเลยดีใจน้ำตาคอเลยนะฮะ
เราเห็นภาพอีหนูแพทย์เนี่ยมันจะ
ก็ดูมีกำลังใจดีเป็นเพราะว่าเธอมีแบ็คที่ดี

แฟนรักใช่ไหมคะแล้วก็
มอแล้วก็สิ่งหนึ่งที่แพทย์จะได้รับก็คือ
ขอคำอวยพรจากแม่จะได้ไม่ได้เนี่ยเขาก็จะทำเป็นประจำเมื่อวัน
ที่ สี่ ตุลาคมเป็นตรงกับวันเกิดของแพทนะคะอายุครบ สามสิบ ก่อนจะไปทำงานแพทก็ไปบอกลาคุณแม่ตามปกติ ก็เลยมีโมเมนต์น่ารักแพทบอกว่า ค่ะ
แม่แพทท้องนะแม่ก็ลูบท้องแพทเลย นี่ขนาดเป็นอัลไซเมอร์ นะเหมือนการส่งต่อความรักที่ดีงามแพทก็ปลื้มตาคลอเลย อื ม
แล้วก็บอกว่าเป็นของขวัญวันนี้
ของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของวันนี้ของปีนี้
ของสิ่งที่เธอได้จากใครก็ไม่เท่ากับโมเมนต์นี้เลยนะคะ
เราก็เชื่อนะว่าแม่แพทย์เนี่ยคงจะรู้แหละ
สัญชาติยานของลูกกับแม่นะคะว่าลูกสาวกำลังจะมีลูก
แล้วก็เลยเอื้อมือไปจับทอง
นี่ก็ดีใจชอบตรงที่แพทย์ดูแลแม่แบบจริงดีมาก

แพ้มันเต้นเก่งให้แม่เห็นคนเป็นอัลไซเมอร์
บางทีก็จำลูกไม่ได้นะเธอ

ถูกหามส่งโรงพยาบาลที่เยอรมัน เพราะอะไรเพราะอะไร

มามาหน้า กลับมาอยากจะทราบเลยใช่ไหมคะว่าโยเขาเป็นอะไรกันทีเดียวเชียว

เกี่ยวกับการออกกำลังกายนั่นก็คือการ
การเล่นไตรกีฬา
ไตรกีฬาก็คือทั้งวิ่งขี่จักรยานแล้วก็ว่ายน้ำ

ก็เรียกว่าตกหลุมรักกันเลยทีเดียวนะฮะ

หนาวจ้ะซึ่งการแข่งขันดังกล่าวนี้นะคะ
มันจะเป็นเรียกได้ว่าตามมหานครใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นหกแห่งกันเลยนะโตเกียวซึ่งมีไปแล้วนะ
เบอร์ลินซึ่งตอนนี้มีที่เขาทำอยู่แล้วก็เสร็จแล้ว
แล้วก็ลอนดอนนิวยอร์กนี่อีกเดือนหน้า
นี่กำลังจะมีชิคาโก้แล้วก็บอสตัน
ซึ่งก่อนหน้านี้โยก็ไปแข่งขันที่โตเกียว
แล้วก็ใช้เวลาเข้าเส้นชัยด้วยเวลาทั้งหมดห้าชั่วโมงครึ่ง
โดยโยถือว่าเป็นนางแบบคนแรกเลยนะ
หรือห้าชั่วโมงมันเกินกำลังมนุษย์
นี่ไงก็นี่ไงดังนั้นมันถึงได้ต้องมีการซ้อมอยู่บ่อยซ้อมอยู่
บ่อยดังนั้นเนี่ยในช่วงที่เขาซ้อมเนี่ยนะฮะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเกิดอาการอักเสบที่เข่า
แล้วก็ป่วยก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
ก็เลยต้องคือก็เลยต้องไปให้น้ำเกลือ
เสร็จแล้วเนี่ยเพิ่งจะถอดสายน้ำเกลือออก
เพื่อจะไปแข่งขันที่เบอร์ลินนี่แหละ
ขณะที่ไปซ้อมเนี่ยมันก็รู้สึกมันเป็นตะคิว

พอช็อกที่ขาเสร็จเนี่ยมันก็ทำให้การวิ่งเนี่ย

แต่ใจสู้ก็ลากไปเรื่อย
เอาตัวเองลากไปถึงสิบเจ็ดกิโล

ด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด

โอ้ว้าว
ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาก็พยายามซ้อมเนี่ยนะ

แต่ว่ามันติดติดขัดขัดเพราะว่าตัวเองเนี่ย

งั้นพอเวลาร่างกายมันซ้อมกระท่อนกระแท่นเนี่ยนะ

ก็ เลื่อนเวลานู่นนี่นั่นแล้วก็ไปฉีดยานะฮะ
เสร็จปั๊บเนี่ยก็ด้วยความใจสู้
ไปไปถึงเพียงแค่สองคืนนะ

คิดดูสิคะวิ่งไปนะตามที่ซ้อมมาจบ
กิโลเมตร ด้วยเวลา สอง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบสอง นาที นะแล้วก็วิ่งนะ วิ่ง
ก็เหลืออีกนั่นแหละอย่างที่บอกอีกสิบเจ็ดกิโลเนี่ย

กัดฟันมาจนถึงแบบว่า
มาทำจนถึงเส้นชัยได้

อันนี้คือเสร็จจบจากทริปนี้ของเขาเนี่ยต้องพักเลยนะเนี่ย
จะพักยาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะ
มีปัญหาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเขาเป็นคนติดเวลาเล่นบ่อย ติดออกกำลังติดวิ่งอันนี้เลยใช่ไหม ฉันมีกวน กวนของฉันเนี่ย

มีอยู่ช่วงนึงต้องหยุดกันเป็นปีเลยเพราะเข่าพัง

เขาก็พวกไตกีฬาเขาก็เป็นอาชีพกันอยู่เยอะ

คนที่ใช้เข่าใช้กล้ามเนื้อผิดมนุษย์มนา

ทั้งห้าอย่างเนี่ยคือการใช้ทุกอย่างผิดมนุษย์มนา

วันหนึ่งเลิกแล้วก็ไปเป็นครู
แล้วร่างกายจะคืนไหม
คือไม่ได้ใช้อย่างเดิมนะแต่ว่าหมายถึงจอยยังไม่รู้
ถ้าจะคืนก็ต้องไปเล่นโยคะ
ใช่นั้นทุกคนทุกคนพัง

ฟังนะคนที่จะเล่นพวกไตกีฬาหรืออะไรอย่างนี้นะ
คุณจะต้องมีคลาสสำหรับการเล่นโยคะ
เพื่อที่จะคลายและยืดเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ
กติไตรกีฬามันจะอัดด้วย พลังที่ใส่เข้าไปอย่างเดียวเลย โอ้โหมันจะแข็งคนพวกนี้นะ
เอามือนะไปแตะหน้าขานะก็ลองกรี๊ดแล้ว
เขาจะเจ็บปวดมันเจ็บแข็งไปหมดกล้ามเนื้อ แต่ถ้าพวกพวก
พวกโยคะนะเหยียบลงไปนะขนาดไหน
ก็ไม่เจ็บ ไม่หยุ่นไม่แตกไม่หัก นี่แอบดูเครื่องรบกวนนิดนึงได้ไหมคะนี่เลย
คุณจุ๋ยอยู่ในกองถ่ายละครเมียหลวงโดนทีมงานแซวด้วยความอิจฉาเรื่องกินเด็กตลอดตลอดเลย
คุณจุ๋ยวรัทยา อ่อนกว่าสิ คุณจุ๋ยวรัทยาก็ได้แต่ออกตัวว่าพุทธเขาไม่เด็กนะ ก็อ่อนกว่าเหรอ
อันนี้เขาก็แซวว่าจ้ารู้แล้วว่าพุทธโต โต

ปีเขาบอกเขาจะแต่งไม่เกินอายุสี่สิบซึ่งตอนนี้เขาเหลืออีกหกปี

เพราะไม่อยากจะเป็นการโปรโมทหรืออวดหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็คบกันแบบผู้ใหญ่โตกันแล้วถึงเวลามันคงถึงเวลาเอง
แต่บางเรื่องมันเป็นอะไรที่อยากเก็บไว้เพราะเป็นเรื่องราวดีๆของเราและแฟน
ไม่อยากจะให้ทุกคนโฟกัสอยากจะให้ไปดูเรื่องงานของตัวเองเป็นหลัก
นี่เอารูปแฟนเขาอันนี้มาทำไม

มากหิมหน้าตาดูดี อันนี้คือเก่ามาก
คือเขารักกันมานานแล้วนะคะแล้วก็อยากจะแต่งงานไม่ไม่เกินอายุสี่สิบก็เหลืออีกหกปีตอนนี้บีเขาสามสี่

มาวินแต่เขารักกันนิ่งดีนะน่ารักนะคู่นี้นะ

ประเด็นเกี่ยวกับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวใช้น้ำรอระบาย

นี่แหละ ดูละเอียดเลย เดี๋ยวไปรอฟังว่า

ก่อนค่ะ ตอนเย็นค่ะ เสร็จ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ม้าไอ้ไอ้มาราธอนนิวยอร์กที่มัน